คุณผู้ชมครับไปดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรี
คือเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ
แต่วันนี้มีความจำเป็นต้องเข้าไปทำงานที่ธรรมเนียบรัฐบาล

มีวาระการประชุมเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายทางการศึกษา
ให้กับผู้ปกครองขยับเข้ามาใกล้ทีวีเลยนะฮะผู้ปกครองนะครับ
รวมถึงได้ video conference กับสภาหอการค้า ไทยนะฮะ
จะแก้ปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยภาพรวมทำยังไงกันดีนะครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลครับ
เพื่อประชุมและหารือถึงมาตรการให้ความช่วยเหลือ
เรื่องภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมฮะคณะรัฐมนตรีให้
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวเนี่ย
แล้วก็รวมถึงกระทรวงศึกษาธิการ
ไปกำหนดแนวทางการลดค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาเป็นกรณีพิเศษ
และให้ครอบคลุมนะครับทั้งสถานศึกษารัฐและเอกชน
รวมถึงรับฟังรายงานสรุปในกรณีที่สถานศึกษาภาคเอกชน

ข้อมูลปัญหาและความต้องการต่างนะครับจะส่งให้กระทรวงการคลัง

ไปพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสมต่อไป
นายกรัฐมนตรีโพสต์นะครับผ่านเพจประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่า
วันนี้ผมได้ประชุมกับกระทรวงศึกษาธิการและอว
เพื่อกำหนดมาตรการช่วยเหลือในระยะเร่งด่วน
ในการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง
ครูนักเรียนนักศึกษาให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม
รวมถึงกลุ่มด้อยโอกาสยากจนและกลุ่มผู้พิการ
โดยมีแนวทางในด้านต่างเช่น
มาตรการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเรียน

หรือชะลอการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายต่าง
ผู้ปกครองในโรงเรียนเอกชน
อันนี้นะพ่อแม่ผู้ปกครองส่งอินบล็อกมาหาผม เต็มเลยนะครับ อืม
รอดูนะฮะว่าเขาจะช่วยยังไงนะครับ
สนับสนุนค่าใช้จ่ายแก่สถานศึกษา
เพื่อรองรับการเรียนแบบออนไลน์
การเรียนแบบออนไลน์ตอนนี้ก็มีปัญหาครับ

คือไอ้บ้านที่มีลูกสองคนขึ้นไปเนี่ย

โน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้มันต้องมันต้องมีเยอะ

เพื่อจะช่วยเหลือผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้าง
โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้อวและกระทรวงศึกษาธิการ

แล้วก็ขั้นตอนในการดำเนินการมาตรการต่าง
ให้แล้วเสร็จเร็วเร็วเลยนะ
เพราะว่าท่านจะพิจารณากันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้าเลย

คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม
แล้วก็หารือร่วมกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
เรื่องการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนสที่ตึกไทยคู่ฟ้าครับ
เชื่อว่าเดี๋ยวเย็นค่ำน่าจะมีรายละเอียดออกมา
ว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรบ้างนะครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอฟังเลยนะคะ